เดี๋ยวเราไปติดตามหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนที่รักการเรียนนะคะ ครับ
หลังจากที่อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ได้โพสต์เรื่องราวของลูกศิษย์นะคะซึ่งเป็นนักศึกษาชาวมงค์
ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาจนสามารถเรียนได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ เลยนะคะ
นักศึกษาชาวมงค์คนนี้มีแรงผลักดันอะไรมีเคล็ดลับการเรียนอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
สายตาแห่งความมุ่งมั่นตอบคำถามอาจารย์ประจำวิชาตลอดชั่วโมงเรียน
ทำงานภาคปฏิบัติที่ได้รับมอบหมายอย่างพิถีพิถัน
สะท้อนความตั้งใจใฝ่เรียนของน้องดา
นางสาวธมนวันแซ่ว่าง ชาวเขาเผ่าม้งจากจังหวัดพะเยา
ที่เข้ามาศึกษาต่อ สาขาวิศวกรรมสิ่งทอ คณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
จากเด็กชาวเขาในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีแม้โอกาสจะได้เรียนหนังสือ
เพราะครอบครัวมีฐานะยากจน
ทำได้เพียงการเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพ
ด้วยความหวังว่าจะทำให้ครอบครัวดีขึ้น
แต่เหมือนโชคชะตานำพาเส้นทางแห่งความสำเร็จ
ให้น้องดาได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย
ด้วยการกู้ยืมเงินกยศ และทำงานหารายได้พิเศษ
สำหรับใช้ในแต่ละวัน
จากที่คิดว่าเราจะทำงานไปเรื่อย
แล้วก็ เราก็จะได้แบบคืออาศัยประสบการณ์เพื่อที่ว่าเราจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
แต่ว่าพอเรามาเรียนปุ๊บใบปริญญาจะเป็นใบเบิกทางให้เราเลยก็
คือเหมือนว่าเราเข้าไปปุ๊บเราสามารถใช้ความรู้ของเรา
ไปทำงาน ก็แบบคือด้วยความรู้เราก็จะสามารถแบบว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น
แล้วก็หน้าที่การงานก็จะดีขึ้นกว่าที่เรา คือมันดีกว่าที่เราไม่เรียนค่ะ
น้องดาเริ่มต้นเรียนหนังสือในระดับปานกลาง ไม่ถนัดในการสื่อสารภาษาไทย
แต่ด้วยความทุ่มเทตั้งใจจริงและหมั่นเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนอยู่เสมอ
ทำให้วันนี้เธอสามารถฝ่าฟันจนมีผลการเรียน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ในเทอมที่ผ่านมา
และมีเกรดเฉลี่ยสะสมอยู่ที่ สามจุดสามสอง สร้างความภูมิใจให้กับตัวเธอเป็นอย่างมาก
เกรดเฉลี่ยสูงสุดอาจไม่ใช่ความสำเร็จที่สุดในชีวิตของเด็กสาวชาวม้งคนนี้
แต่จุดหมายปลายทางของความใฝ่ดี คือการนำความรู้ที่มี
ไปพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิด ด้วยความหวังว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวม้งจะดีขึ้น
ก็สิ่งที่หนูคาดหวังไว้ก็คือหนูจะเรียนแล้วก็พอเรียนจบจะทำงานเก็บเงินมาทำธุรกิจของตัวเอง
ก็คือจะมาทำธุรกิจที่บ้าน เพราะว่า มันสามารถช่วยแบบคนคนในหมู่บ้านเราที่เขาไม่มีอาชีพ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าบางคนก็ไม่มีทุนในการเรียนเขาก็เลือกที่จะไม่เรียน
ก็คือถ้าเราสามารถไปสร้างธุรกิจที่บ้านได้ มันก็จะเป็นการหางานให้เขาไปในตัวด้วยค่ะ
อาจารย์กุลชาติจุนเพนอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องดา
วันนี้รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่มีส่วนสำคัญในการมอบโอกาสให้กับเด็กใฝ่ดีคนนี้
แค่หวังว่าเขาได้เรียนจบตามที่เขา ตั้งใจไว้เนี่ยนะครับ
ผมก็ถือว่าผมทำหน้าที่ของผมได้ได้สมบูรณ์แล้ว
ส่วนชีวิตเขาเนี่ยจะเดินไปยังไงต่อเนี่ย มัน มั

ผมคิดว่าการที่เขาสามารถออกดอกผล ขึ้นมาได้ในวันข้างหน้าเนี่ย
ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ที่ที่ดีกับชีวิตเขาเองแล้วก็ครอบครัวของเขาเอง
แต่ถ้าวันหนึ่งน้องดาทำอะไรได้มากกว่านั้นเนี่ย
ผมผมก็ถือว่ามันเป็นกำไรชีวิตของผมแล้วที่เราได้สร้างคนขึ้นมา
เรื่องราวของน้องดาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในตัวอย่างของเด็กน้อยบนดอยสูง ที่ขาดทั้งโอกา
ทุนการศึกษา แต่กลับเต็มไปด้วยความมุมานะพยายาม
เพื่อหวังว่าวิชาความรู้ที่เธอได้จากการศึกษาด้านวิศวกรรมสิ่งทอ
จะสามารถนำไปพัฒนาบ้านเกิด สานต่อภูมิปัญญาชาติพันธุ์ม้งเรื่องผ้าปัก
ขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนบนดอยคนอื่นได้ต่อไป
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน